วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเป็นการพิจารณาพระราชกำหนดเงินกู้นะครับ
ในการนำเงินเหล่านั้นมาใช้แก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปตอนช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาครับ
ซึ่งบรรยากาศนั้นฝ่ายค้านก็ลุกขึ้นมาทักทวงรัฐบาลนะครับในการแก้ไขปัญหาล่าช้า
โดยเฉพาะการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งไม่มีการตรวจสอบด้วยติดตามจากรายงานครับ
การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรกกู้เงินสามฉบับ

เงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท
และงบฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาท

ให้สมาชิกทุกคนสวมหน้ากากตลอดเวลา
และประธานสภาอนุญาตให้สมาชิกออกนอกห้องประชุมได้
หากไม่มีการอภิปรายเพื่อลดการรวมกลุ่ม
นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

แสดงความกังวลว่าพรกรทั้งสามฉบับ
ให้อำนาจฝ่ายบริหารไว้สูงมาก

มีเพียงการตั้งคณะกรรมการการกรอง
การใช้จ่ายเงินกู้เพียงไม่กี่คน

ป้องกันไม่ให้เป็นการตีเช็คเปล่าให้รัฐบาล

โครงการต่างภายใต้เงินกู้ก้อนนี้
เช่นเดียวกับนายวิโรธลักษณะอดีศร

บอกว่าหากรัฐบาลยืนยันในความโปร่งใส
ก็ควรให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณ

เพราะพรกรกู้เงินที่รัฐบาลเขียนมา

พร้อมท้วงติงการแก้ปัญหาของรัฐบาล

เลือกช่วยกลุ่มในทุนก่อนไปช่วยประชาชน
มาตรการเยียวยาระยะที่หนึ่งเกิดขึ้น สิบ มีนา ยกเลิกวีซ่า on arrival สิบเอ็ด มีนา
ปิดสถานบันเทิง สิบแปด มีนา ปิดห้างที่กรุงเทพ ยี่สิบสอง มีนา

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา

ถึงเพิ่งจะมีการประกาศเยียวยา

ที่ช่วยในทุนเนี่ยมาก่อนใครเพื่อน
มาก่อนมาตรการของรัฐอีก
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่ารัฐบาลมีกลไกตรวจสอบการใช้งบประมาณที่จะกู้มา
ทั้งจากสภาเองจากสตงปปชก็ตรวจสอบได้หมด
ก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลย

ผมถามว่าสิ่งที่ท่านมองเมื่อกี้ท่านอาจจะมองว่า
คณะกรรมการมีแค่นี้มันจะพอไหม
กลไกสภาก็มีครับนะการตรวจสอบภายในระบบก็มีอยู่สตงก็ตรวจได้ปปช.

คนคัดกรองได้อย่างเดียวเมื่อไหร่ แล้วก่อนเสนอโครงการขึ้นมาผมเรียนท่านไว้เลยนะครับ ก่อนจะเสนอโครงการขึ้นมาผ่านถึงคัดกรอง ต้องผ่านกลไกของพื้นที่มา

ไม่ใช่ใครเสนอโครงการอะไรมาก็ได้

ก็ยืนยันว่าการกู้เงินมีกรอบที่รัดกลุ่ม

รัฐบาลได้พิจารณาด้วยความรอบคอบแล้ว
แต่ยอมรับว่าเรื่องการจ่ายเงินเยียวยา
มีความล่าช้าและมีปัญหาอยู่บ้าง
เพราะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยดำเนินการเรื่องนี้
แต่พร้อมรับฟังข้อแนะนำทุกอย่าง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน